มีข่าวมานะครับที่ชัดเจนเนี่ยก็คืออายุทยายูไนเต็ดนะครับที่ตัดสินใจยกเลิกสัญญานักเตะทั้งทีมแล้ว
มีข่าววงในมาเหมือนกันนะครับว่าหลายสโมสรมีการลดค่าเหนือนักเตะแล้ว
เริ่มจะพยุงสถานการณ์ไม่ไหวหลังจากผ่านไปเพียงแค่เดือนเดียว
สมาคมก็พยายามเก็บข้อมูลแล้วก็จะหาทางเยียวยาทุกสโมสรที่กระทบจากภาวะของโควิด สิบเก้า ครับ ตอนนี้สมาคมเตรียมที่จะขออนุมัติงบประมาณจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติเพื่อนำเงินส่วนหนึ่งมาเยียวยาสโมสรเนื่องจาก
กระทบของโควิดสิบเก้าและก็เตรียมจะหารือกันในเร็ววันนี้ครับ
ล่าสุดนายพาทิตสุภพงศ์รักษาการเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็บอกนะครับว่าขณะนี้กำลังรวบรวมข้อมูลจากสโมสร
ที่รับผลกระทบว่าแต่ละทีมนะครับเป็นยังไงบ้าง
เพื่อนำมาพิจารณาแก้ไขปัญหาแล้วก็สอบถามไปยังทีมต่างทุกลีก
กำลังจัดทำข้อมูลครับเพื่อเตรียมพูดคุยกับคณะกรรมการกีฬาอาชีพ
ภายในสัปดาห์นี้ก่อนจะมีบทสรุปออกมาครับ

อดีตนารุกทีมชาติไทยล่าสุดออกมาขอโทษหนองบัวพิชยะต้นสังกัดเดิม
หลังจากที่ตัวเขานั้นกระทำผิดร้ายแรงกับสโมสร
ถูกยกเลิกสัญญาพร้อมกับน้อมรับผิดทุกอย่าง

ต้นสังกัดเดิมประสบความสำเร็จเมื่อเกมลีกกลับมาแข่งขัน
ปัจจุบันนัสดาวุฒิก็ได้รับโอกาสใหม่
ทีมในไทยลีกสองที่ดึงไปร่วมงาน
เมื่อประมาณสัก สองสาม วันที่ผ่านมาครับ
ส่วนเรื่องของไทยลีกสามกับไทยลีกสี่ครับ
เตรียมจะกลับมาแข่งขันในช่วงเดือนกันยายน

ได้ข้อสรุปนะครับก็คือการรวมหลีกภูมิภาคในระดับทีสามแล้วก็ทีสี่เข้าด้วยกันครับ
โดยยังคงใช้ชื่อว่าไทยลีกสามพร้อมกับแบ่งโซนในลักษณะเดียวกับลีกภูมิภาคเดิม
เบื้องต้นครับสมาคมก็มอบหมายให้กับแต่ละสโมสรไปศึกษาแนวทางการแข่งขันเพิ่ม

แนวทางที่สมาคมวางไว้ก็คือการแบ่ง หก โซนนะครับโดยจะเริ่มในช่วง มีโซนเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็คือ สิบสองถึงสิบสี่ ทีม
แล้วก็ฤดูการต่อไปจะมีการเพิ่มทีมเพื่อให้แต่ละโซนมีครบ สิบหก ทีมให้ได้ครับ